เพราะหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าจะไปเวียงแหหาปลา
แต่กลับได้สิ่งนี้มาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลยครับ

มึงเข้าไปในนั้นเหรอ

ตกกางเกงอะตกกระเป๋ากางเกงอะ

ปลา อันนี้คือทำอะไร

แต่ดิฉันว่าปะทะกับมือนี่แหละ

ไม่ใช่คุณท่านี้คืออะไร
บอกว่าไปปะทะกับปลาใช่ไหม

มันจะจะเข้าปาก
ในสตูนี้มียุงด้วยเหรอเนี่ย
มีรายการไหนที่เล่าข่าวไปแล้วตบยุงไปไหม

ตรงไหนตรงไหนอธิบายตรงนั้นน่ะ ตรงกระเป๋ากางเกง
อ๋อมันจะปะทะได้ไง มันปะทะกันสิ
ท้ายังไงอะ ปะทะกับสิ่งของบางอย่าง
น่ากลัวมากเลย สิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าเหรอ
ใช่ เอาคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่เนี่ยเรื่องของเรื่องเขาจะไปเหวี่ยงแหหาปลาจริงๆแต่ในช่วงที่เขาลงไปในน้ำแหละผมว่างูมันเลื้อย
ยังเคราะห์ดีบางอย่างตรงที่ว่างูตัวนี้เป็นงูไม่มีพิษ เป็นงูปลาเขาว่าอย่างนั้นนะหรืออีกหนึ่งชื่อเขาเรียกว่างูแสงรุ่งไม่รู้เหมือนกันมันเป็นยังไงนะไปลองดูแล้วกัน อืม
แต่ที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ปลาไหลงูจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้ ปะทะกันแล้ว ขนลุกอะ เฮ้ย
ปลาอะไรนะปลาปลาปลาขอเหรอ ปลาช่อนปลาคอ ปลาคออะไรปลาคอปลาช่อนปลาคอ
บอกว่ามีนอกเหนือจากจากงูแล้วมีปลาคอด้วย มันไปอยู่ในกางเกงอีกด้านหนึ่งพอดี
แล้วจะจับอย่างนี้เลยเหรอ?

คิดดูแล้วกันงูกับปลามาปะทะกันตรงกลาง
น่ากลัวเนอะคนคุณน่ะน่ากลัวมากแล้ว